เอาคุณค่ะไปดูอีกหนึ่งสาวสวยละกัน

สำหรับคุณก้าวสุภาษาราจบความสัมพันธ์แล้ว
ซึ่งเป็นความสัมพันธ์กับหนุ่มนอกวงการคนนี้นะคะ

อีกหนุ่มนอกวงการ ดิฉันกำลังจะถามว่าแฟนเขาใครอะ

แต่ว่าคนก็เลยไปเพ่งเล็งที่คุณพีชเนี่ยแหละ
เพราะว่ามีผลงานร่วมกันไง

แล้วก็เห็นความสนิทสนมของทั้งคู่ที่พักหลังเนี่ยดูจะเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าล่าสุดไม่ปล่อยช้าไม่ปล่อยให้รอนานค่ะ
หนุ่มพีชค่ะก็ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้พร้อมประกาศแบบชัดๆเลยนะคะ
ความสัมพันธ์ของเจ้าตัวแล้วก็สาวก้าวนั้นเป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้น
รวมถึงค่ะไม่ซีเรียสด้วยที่ตกเป็นมือที่สาม
เนื่องจากที่ผ่านมาค่ะร่วมงานกับใครก็ได้
มักจะก็จะถูกจับเป็นคู่ก็เป็นเรื่องปกติ

จริงผมรู้จักทั้งเปอร์และก้าวแหละครับ
ซึ่งก็รู้จักกันแต่แรก

คือผมผมเรสเปคเขาในฐานะน้องผมเสมอตลอดเวลา
เขาก็เป็นน้องที่ดีของผมมาตลอด

มันก็ปกติแล้วมั้งไม่รู้สิ

แล้วก็แบบก็เจอกันบ่อยอะไรอย่างนี้คือ

หรือว่าเจอกันเรื่อยบ้างอะไรอย่างนี้

เอาล่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนโสดนะคะยังหนุ่มพีทตอนนี้เนื้อหอมทีเดียวค่ะคุณ มาถึงนี่เลย